ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ถ้าจะบอกว่าโอ้โหเรื่องของความรักต้องทำใจให้ได้นะ
ไปหึงไปหวงไปทำใจไม่ได้นี่ยุ่งนะฮะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ผู้ชายคนนึงเขาหลงรักผู้หญิงคนนี้อยู่
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลย แล้วเขาก็เดินเข้ามาหา
ที่บ้านหลังนี้ที่เขาตั้งวงกินข้าวกันอยู่
คนอื่นก็ไม่ได้ทันระแวดระวังไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรนะครับ
นี่มานั่งข้างกับผู้หญิงที่เขาแอบรักอยู่
แต่เธอไม่ได้สนใจ ไม่ถึงสิบวินะคุณเขียนมาสอน

แล้วนี่ชักปืนออกมา
แล้วเอาปืนจะไปจ่อขมับจะไปยิงตัวเองนะฮะ
ไม่รู้ยังไงกระสุนไม่ลั่นหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
แต่ว่ามีคนเข้ามา ห้ามเอาไว้แล้วก็แย่งปืนตรงนี้ได้ทัน
ผู้หญิงคนนี้เห็นแล้วน่ากลัวน่าตกใจนะครับ
แต่ยังโชคดีมากกระสุนเนี่ยเข้าไปที่ไหล่แล้วไปฝังอยู่ที่คอ
ตอนนี้รอการผ่าตัดเอากระสุนออกนะครับแต่ว่าอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ผู้ชายเสื้อกล้ามสีขาวคนนี้ที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ย
ชื่อนรมิตช้างขนุนชื่อเล่นชื่อเอนะฮะ
อายุสี่สิบเก้าปีนะครับ ส่วนคนเจ็บที่ถูกยิงชื่อนางสาวมันธนาไกรเชยชื่อเล่นชื่อเออายุสี่สิบสามปี
กระสุนเข้าไปที่หัวไหล่หนึ่งนัดนะครับ
มครับ คนก่อเหตุเนี่ยใช้ปืนจ่อขมับ จะยิงตัวตายนะฮะ แต่มีคนเข้ามาห้ามมาแย่งปืนได้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มของคืนที่ผ่านมาครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยสพปากพลีก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนเจ็บกระสุนเข้าหัวไหล่ขวานะฮะแล้วไปฝังอยู่ที่คอด้วย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกล่าสุดอาการปลอดภัยนะฮะ
แต่ต้องรอการผ่าตัดเอากระสุนออก
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่ขนาด ยี่สิบสอง นะฮะ จุดสองสองนะฮะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุถูกคุมตัวเอาไว้ได้ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ซึ่งวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้
นี่คือในเอคนก่อเหตุนะฮะ ในที่เกิดเหตุเนี่ย
ที่เขานั่งกินข้าวกันอยู่นี่โต๊ะม้าหินตรงนี้เนี่ย
จะมีแฟนของคนเจ็บด้วยแฟนของคุณเอ๋
ซึ่งในภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้ชายเสื้อสีเขียวที่กระโดดเข้าไปแย่งปืนด้วยเนี่ย
นี่คือแฟนของคุณเอ๋นะฮะวันนี้ติได้คุยด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งคบกับเอ๋ได้สองเดือนขณะเกิดเหตุตัวเขา
แล้วก็เอ๋แฟนสาวแล้วก็ญาติญาติเนี่ย ตั้งวงดื่มกินกันอยู่กินข้าวกันอยู่
นะอยู่กันสี่คน จังหวะนั้น ญาติญาติเข้าไปในครัวนะ
ก็เหลือเอเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว อยู่ดีๆในเอนี่เดินเข้ามาที่บ้าน
มานั่งที่โต๊ะม้าหินตรงนี้แล้วชักปืนขึ้นมายิงเลยนะ
โดยก่อนจะยิงเนี่ย ในเอเนี่ยเหมือนกับพูดประมาณว่าพูดกับเอนะ
พร้อมจะตายแล้วหรือยัง แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงเลย
สาเหตุเชื่อว่าในเอทำไปเพราะว่าหึงห่วงนะที่เห็นว่าเอเนี่ยมาคบกับ เขาที่คุยกับเราเนี่ยฮะ

คงหึง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ

หึงผมกับแฟนผมที่มาคบกัน
คือเขาอะคิดไปเองเขาอะคิดไปเองว่าเขาอะชอบชอบเอ๋แต่ในฐานะแฟนในฐานะคนรัก
แต่เอ๋ไม่ได้ชอบเขาในฐานะแฟนเพราะว่าเอ๋คบ ที่รู้จักกับเขาคือในฐานะพี่ชาย
คนหนึ่งที่ว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วก็มาช่วยดูนู่นดูนี่ให้ช่วยทำอะไรให้อะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่ามันไปอยู่ในฐานะแฟนไม่ได้เพราะเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ขณะที่แม่ของคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับแม่ของเอ๋บอกว่าอย่างนี้ฮะ
ที่ผ่านมาในเอเนี่ยมาที่บ้านเป็นประจำบอกว่ารักลูกสาวแม่ นี่นะฮะ
แต่ตัวแม่เนี่ยบอกกับเอไปว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเอเนี่ยมีครอบครัวแล้ว
มีลูกมีเมียแล้ว ยังไงถ้าจะรักเอ๋เนี่ยรักในฐานะน้องสาวก็แล้วกัน
แต่เอเนี่ยเขาไม่ยอม ค่ะ เขาบอกกับแม่ของคนเจ็บ บอกว่าไม่รู้แหละ
ยังไงผมก็รัก เพราะผมรักเอ๋มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นี่ฮะ
จากนั้นเวลาในเอมาที่บ้านเนี่ยคือมาทีไรเนี่ยจะพูดพร่ำอย่างเดียวบอก
รักเอรักเอรักลูกสาวแม่อะไรประมาณอย่างนี้ลูกสาวก็เคยบอกเอนะ
คุณแม่เขาเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปให้ความหวังอะไรเขานะแม่ยืนยันว่าลูกสาวเนี่ย
เอ๋เนี่ยเคยบอกเอนะบอกมันเป็นไปไม่ได้คือถ้าจะรักกันเนี่ยพี่รักแบบพี่น้องกันดีกว่า
เพราะว่าตัวเอเนี่ยเขาก็มีเมียแล้ว แต่เอก็ยังยืนยันบอกยังไงก็จะขอรัก
รักข้างเดียวก็จะขอรัก
ไม่เป็นไร พี่รักข้างเดียวก็ได้มันก็พูดอย่างเงี้ย
พูดเหมือนทีเล่นทีจริง ใช่
พูดจริงเอ๋บอกหนูบอกหนูรักพี่เอไม่ได้
มาเป็นไรพี่รักเอกข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว่าอย่างเงี้ย
มันก็พูดประจำหนูรักพี่เอไม่ได้มันก็พูดแบบนี้แหละ
คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้ไหมครับ ก็ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันจะทำวันไหน
ก็คิดอยู่ก็กลัวเพราะมันก็พูดอะเนาะ
พูดว่ามันว่าถ้ากูไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้มันก็จะฆ่าฆ่าลูกเราด้วยฆ่ามันด้วย
บอกก็ตายคู่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เคยพูด
เนี่ยฮะแฟนของคุณเอก็เลย คาดว่าในเอเนี่ย
พอเห็นว่าเอ๋เนี่ยมาคบกับเขาได้ประมาณสองเดือนแล้วเนี่ย
ก็คงจะหึงหวงหรือเปล่า
เนี่ยชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงเลย
เราก็เลยไปที่บ้านของคนก่อเหตุนะฮะบ้านของในเอนะครับ
เพื่อจะไปถามทางฝั่งนี้ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยทำไปเพราะอะไร
แต่คุณก็เอาปืนไปยิงเขาไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละทำร้ายเขาก็ไม่ได้
นี่นะฮะน้องสาวของเอบอกว่าอย่างนี้ครับ
ใช่พี่ชายเนี่ยมีลูกมีเมียแล้ว ตอนนี้เมียของพี่ชายป่วยอยู่นะ
เธออ้างว่า เมียพี่ชายป่วยพี่ชายก็เลยไปคบหากับเอ๋
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดคนในหมู่บ้านก็รับรู้
จนกระทั่งมีผู้ชายเนี่ยมาจีบเอ
เอก็เลยไปคบกับผู้ชายคนใหม่ พี่ชายก็เลยเสียใจ แล้วไปก่อเหตุ
ซึ่งตัวเธอเนี่ยได้คุยกับพี่ชายแล้วนะ
อันนี้ในเอเขาอ้างกับน้องสาวเขานะ
เขาอ้างว่าถูกเอ๋หลอกเอาเงินไปประมาณหนึ่งแสน
เอ๋เนี่ยขอเงินพี่ชายบอกว่าจะเอาไปรักษามะเร็ง
โดยยืนยันว่ามีสมุดบัญชีธนาคารของพี่ชายเป็นหลักฐาน
มีการถอนเงินสดหลายครั้ง ครั้งหนึ่งก็ห้าพันก็มีนะ
หรือว่ามากสุดไปถึงห้าหมื่นบาทก็มี

แต่มูลเหตุอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่คุณก็ไปใช้ความรุนแรงไม่ได้

พี่ชายเรารู้สึกแบบอึดอัดใจ
หรือว่าคิดอยู่ในใจว่าว่ามีความคับแค้นใจอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า
เราเราก็ไม่รู้นะแต่รู้ว่า พี่ชายเนี่ยเคยพูด
พูดวันที่วันที่ตำรวจมาจับเนี่ยว่าเขามีเงิน
ผู้หญิงคนนี้หลอกเอาเงินเข้าไปหมดเลย
ก็คือเงินได้จากการที่ว่าพ่อให้
เพราะให้เงินลูกชายไปทั้งหมดสองแสนกว่าบาท
แล้วเขาพูดตอนที่ตำรวจจับเขานะบอกว่า
เอาเงินกูไปหมดเลยเอาเงินกูไปหมดเลย
เงินกูหลอกกูหลอกลวงกูเอาเงินกูไปหมดเลย
ซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าเขาให้กันจริงหรือไม่จริง
ทางนี้คุณก็ต้องไปสัมภาษณ์กับผู้ต้องหาอีกทีนึงถูกไหมคะ
เพราะว่าอันนี้เราฟังจากพี่ชายเราพูด
แต่ซึ่งเราไปดูเงินในบัญชีของพี่ชายเรา

น้องสาวผู้ต้องหาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเหมือนกันนะ
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเอ๋คนเจ็บเขาด้วย
ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
หรือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงคุณก็ต้องไปไปแจ้งความใช่ไหม
ว่าถูกหลอกเอาเงินหรือจะอะไรยังไง

ใช่มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะฟังขึ้นนะคะ ใช่ไหม
การที่เอาปืนไปเจาะยิงเขาขนาดนี้นะคะ

แล้วดูแล้วมันโหดร้ายเกินไปนะ

แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วย

ที่เหลือก็ต้องรอการสอบสวนขยายผลต่อไป
แต่หลักฐานมันก็ชัดนั่นแหละว่าก่อเหตุอะไรยังไงไว้ ค่ะ